ผีแม่ม่ายกันก่อน เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะค่ะ อืม
กลัวว่าจะเกิดอาถรรพ์ผีแม่ม่ายขึ้นมา

คือเรื่องของเรื่องในเกิดเหตุการณ์ผู้ชายเนี่ยเขาตายต่อเนื่องกันหลายศพ
ทีนี้ชาวบ้านกลัวว่าจะเกิดอาถรรพ์เกิดอาเภษผีแม่ม่ายนะ
สุดท้ายเนี่ยค่ะก็เลยเป็นอย่างนี้เอาเสื้อสีแดงน่ะ
มาแขวนไว้ตามบ้านแก้อาถรรพ์นะคะ ทุกบ้านเลยแทบจะทุกบ้านเลย
เชื่อกันมานานแล้วนะเรื่องเสื้อแดงเอามาแขวนหน้าบ้าน
ใช่เป็นความเชื่อนะคะในท้องที่
เสื้อแดงมาแขวนไว้แบบนี้มาตั้งไว้แบบนี้
พร้อมกับข้อความว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
ก็ถูกแขวนเอาไว้หน้าบ้านอยู่ในหมู่บ้านปากห้วยไม้งามหมู่สาม
ตำบลหนองบัวเหนืออำเภอเมืองตาก
เพื่อแก้อาถรรพ์ผีแม่ม่าย
นะคะ ป้าบุญช่วยฉิมสวัสดิ์อายุหกสิบปี
ชาวบ้านปากห้วยไม้งามก็บอกว่า
ตอนนะคะเหตุเกิดภายในหมู่บ้านเนี่ยเมื่อมีผู้ชายเนี่ยตายต่อเนื่องกัน
หลายศพ มีทั้งคนป่วยและคนไม่ป่วย
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยหวาดกลัวว่าจะเป็นเหตุอาเภษเกิดขึ้นในหมู่บ้าน

คือชาวบ้านเองเนี่ยเสียเวลาจัดงานศพตลอดทั้งเดือนเลยนะ
ไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้ทำไร่ทำนา

คือส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องกันที่เสียชีวิต
พอเผาศพหนึ่งไปเสร็จก็ต้องมาเผาอีกศพแล้ว
คือต่อเนื่องกันมาแบบนี้ค่ะ นับสิบศพ ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ฝีมือผีแม่ม่าย

ทำให้ผู้ชายหลายคนตอนนี้ก็กลัว
แล้วก็หนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่ที่อื่นเหมือนกัน
คือกลัวตาย จนกว่าแรงอาถรรพ์จะลดลงนะคะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะกลับเข้ามาในหมู่บ้าน
ฟังเสียงชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังกันหน่อย
เลยมีเอาเสื้อแดงมาแขวนเอาไว้นี่เหรอ อืม เคล็ดลับ เคล็ดลับเนาะแก้ล้างอาถรรพ์นะเนาะ
นี่คุณป้าบุญช่วยบอกเคล็ดลับ นะคะที่ต้องมาเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้
สำหรับการแขวนเสื้อแดงแก้อาถรรพ์ผีแม่ม่าย
มาเอาชีวิตผู้ชายไปเป็นสามี
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นความเชื่อท้องถิ่นคือสืบทอดกันมายาวนานนะคะ
หลังเหตุการณ์สงบไม่มีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านแล้วนะคะ
เขาก็จะมีการเก็บเสื้อแดงเนี่ยเข้าไปนะคะแล้วก็พากันไปทำบุญที่วัด
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับผีแม่ม่าย
ไม่ให้มารังความญาติพี่น้องเป็นผู้ชายในหมู่บ้านอีก
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่รู้ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ